แต่งานนี้สิคะคุณผู้ชมค่ะทำเอาเจ้าตัวเงินตัวทองต้องหวาดภาวะเลยค่ะ
เพราะว่าอะไรเนี่ยเจ้าสุนัขพิษบูเนี่ยมันมาแล้วค่ะ
โอ้โหนี่เดี๋ยวจะมาช่วยจับตัวเงินตัวทองหรือยังไง
งานนี้เดือดร้อนกันไปหมดวุ่นวายกันไปหมดค่ะ

มูลนิธิใต้เต็กตึงนครศรีธรรมราชเขาดีกว่า
ก็ต้องดึงเหมือนกันใช่ไหมใช่โอ้โหดูดิโอ้โห

อุปกรณ์การจับดูเหมือนจะสู้แรงไม่ไหวเลยจริงใหญ่จริง
มันดูบอบบางว่าไหมไอ้บ่วงอะบ่วงไม้ที่เอามาจับอะ
มันดูเล็กไปเลยนะ เออดูเล็กดูบอบบางจริงนะ
แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเขาก็ใช้ประสบการณ์นี่แหละในการมาจับตัวเงินตัวทอง
เอาบัตรไม่ไปไม่ไปจะอยู่ที่นี่
โอ้โหลากกันออกมา
คุณผู้ชมใครเห็นแบบนี้ก็ต้องวิ่งแหละนะคะ
อย่างเจ้าของบ้านก็คือคุณนราธิบเจริญสุขค่ะ
เขาอยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งเก้าสามศูนย์ทับห้า ซอยเตาปูน ถนนท่าโพตำบลท่าวังอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
บอกว่ามีเจ้าตัวเงินตัวทองในบุกเข้ามาในบ้าน
แล้วมันกำลังจะถูกสุนัขพันธ์อเมริกันพิษบูที่เลี้ยงไว้เนี่ย
จัดการขย่ำเขมือบไปแล้วนะ

ก็เลยแยกออกแยกทั้งสองตัวออกจากกัน
แล้วก็จับตัวเงินตัวทองเนี่ยมันก็ขัดขืนนิดนึง
ตามพิธีแต่ก็ให้จับไปได้อย่างง่ายดายนะคะ
พอจับมาแล้วเนี่ยวัดความยาวหน่อยซิ

อันนี้เป็นวิธีการของเขานะ ใช่เขาไม่ได้เหยียบให้มันหายใจไม่ออกตายหรอกเนาะแค่
มันไม่ให้มันดิ้นเท่านั้นเองสุดท้ายก็ใช้เชือกมัดมือมัดเท้านะ
แล้วก็เอาขึ้นรถไปแล้วเดี๋ยว มัดมือมัดเท้ากู้ภัยใช่ไหม
มัดมือมัดมือมัดเท้าหมามาครับคุณ
เสร็จเรียบร้อยก็เดี๋ยวพามันขึ้นรถไปหาที่ที่ควรจะอยู่ต่อไป
พอถูกจับแล้วก็น่าสงสารมันเหมือนกันนะ
จริงก็บางทีนะผมว่านะอย่าเพิ่งรีบไปปล่อยถ้าเกิดมันดูอาการอย่างนี้
ในมุมผมนะอาจจะแบบว่าไว้ในกรงที่สถานีกู้ภัยอะไรของเขาไว้ก่อนได้ไหมใช่ไหม

เรี่ยวมีแรงให้อาหารมันสักพักพอมันเหมือนแข็งแรงแล้วค่อยเอาไปปล่อย
ถ้าไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติในช่วงที่มันอ่อนแออย่างเงี้ยผมกลัวดิมัน จะไม่รอดเอานะ เออ ค่ะทำไมอะ เหรอคุณนี่ เป็นห่วงเป็นใยดี ใช่ใช่อุ๊ยแต่มันน่าจะฟื้นฟูตัวเองได้แหละถ้าเกิดว่าเราคุณขังมันไว้ไงมันอาจจะแบบ ไม่ได้มากกว่าดิฉันว่านะให้เขาไปอยู่ในพื้นที่ที่ธรรมชาติ อืม อืม เออถูกอืม ไม่รู้ไม่รู้นะแก
พูดในมุมเราเห็นมันมันดูอ่อนแอเนี่ย เออ มันเหนื่อยคุณ คุณเคยวิ่งหนีอะไรแล้ว แต่พอมันเข้าป่าเนี่ยมันก็หาวิธีเยียวยาตัวมันเองได้ ครับ

ห่วงแล้วนะคะก็ปลอดภัยทั้งคนทั้งหมาแล้วก็ทั้งตัวเงินตัวทองก็แยกย้ายกันไปนะคะ
ก็จบแต่เพียงเท่านี้สำหรับ happy ending จบแบบ happy ending ถ้าไม่จับอะมันตายนะเจอพิษบูตัวตะเกียบ ใช่ไงเจ้าของบ้านบอกกลับบ้านมา

เออ นะสุดท้ายก็ให้พี่เจ้าหน้าที่มาช่วยไปนะจ๊ะ